ก็เป็นช้างน้อยพัดหลงจากฝูงไปตกในช่องเขาในหนองน้ำ

อาการหนักตอนนี้นะฮะกระดูกสันหลังก็หักด้วยนะครับ
เส้นเลือดบางเส้นเลือดนั้นก็ฉี่ขาด
หางก็เริ่มเน่าเสี่ยงติดเชื้อ
และคุณหมอก็บอกว่าโอกาสรอดแทบจะไม่มีเลยนะครับ
ให้กำลังใจเจ้าด้วนกันหน่อยคุณผู้ชม
คือเหตุการณ์นี้เนี่ยเจ้าด้วนเป็นช้างน้อยเพศผู้วัยสองปี
มันพลัดตกจากเขาคือหลงฝูงนะฮะ
ก็เดินไปทั่วแล้วก็ตกจากเขาลงไปในหนองน้ำนะฮะ
นอนแช่อยู่อย่างนั้นแหละครับขึ้นมาไม่ได้
ทีนี้เจ้าหน้าที่ของกรมอุทยานแห่งชาตินะฮะ
ที่น้ำตกงาวก็ไปเจอวันที่ยี่สิบเจ็ดกันยายน
แล้วก็ไปช่วยขึ้นมาได้วันที่๒๙กันยายน
มีคณะทีมสัตวแพทย์จากกรมอุทยาน
แล้วก็จากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่มูลนิธิช้าง
สิ่งแวดล้อมจังหวัดเชียงใหม่ระดมกำลังกันช่วยเหลือครับ
ล่าสุดนะฮะสัตวแพทย์หญิงสิมรินันบุญนัน
สัตวแพทย์กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์
ก็เปิดเผยว่าโอ้อาการล่าสุดยังคงไม่ดีขึ้นเลยครับ
ทรงทรงตัวอยู่ซึ่งเป็นผลสืบเนื่องมาจากว่า
คือขณะที่เจ้าช้างตัวนี้ตกเขาเนี่ย
กระดูกสันหลังของช้างเนี่ยได้รับบาดเจ็บ
ทำให้ตั้งแต่ช่วงอกลงไปถึงหางเนี่ย
ไม่มีความรู้สึกเลยคุณผู้ชมนะฮะ
สันนิษฐานว่าอาจจะมีการฉีกขาดของเส้นเลือดบางส่วน
เพราะว่าตอนนี้คนหางเริ่มเน่าแล้วด้วย
ส่วนลำตัวเริ่มเย็นเริ่มไม่มีความรู้สึก
เริ่มมีผิวหนังหลุดลอกออกมา
เสี่ยงต่อการติดเชื้อได้ประกอบกับโรคที่มักจะเกิดกับสัตว์ป่า
ก็คือเมื่อสัตว์อยู่ในสภาวะเครียดเนี่ย
ทำให้ร่างกายจะสลายกล้ามเนื้อและเกิดสารพิษที่กระทบระบบร่างกายของสัตว์
อาจทำให้เกิดไตวายนะฮะ
้มนำไปทำให้ระบบอื่นของร่างกายของสัตว์นั้นพังเสียหายตามไปด้วยนะครับ
ที่สำคัญตอนนี้ช้างไม่สามารถใช้ขาหลังยืนเองได้แล้วนะครับ
ซึ่งทางทีมสัตวแพทย์ต้องดูแลรักษาตามอาการโดยให้กินยาบำรุง ยาลดความเครียด
ซึ่งช้างตอนนี้อยู่ในภาวะทรงและซุดเรื่อย
อัตราที่ช้างน้อยตัวนี้จะดีขึ้นแทบจะไม่มีเลยคุณผู้ชมนะฮะ
ต้องรักษาแบบประคับประคองจนกว่าช้างน้อยจะจากไปเองอย่างสงบนั่นเองนะครับ
เอาใจช่วยเจ้าด้วนแล้วกันนะฮะอย่างน้อยก็ให้เกิดปฏิหารขึ้นมา
หรือว่าให้มันทรมานน้อยที่สุดนะครับ